ฮะพาไปโดนเปี๊ยะซะหน่อย

เพราะเขาอร่อยแล้วก็เป็นเจ้าเก่าดั้งเดิม
สูตรแต่เดิมสูตรโบราณสี่สิบกว่าปีแล้ว

ชอบชิมขนมเปี๊ยะหลายเจ้า

เราไปถามสูตรถามเคล็ดลับนะนอกจากเรื่องไส้แล้วนะฮะ
ยังต้องถามเรื่องของเคล็ดลับอื่นที่ทำให้ขนมเปี๊ยะอร่อย

ถาดเหล็กในการอบขนมมีส่วนสำคัญเหมือนกัน

แม่จิตในตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะฮะ
เป็นขนมเปี๊ยะสูตรชาวจีนหอมหวานอร่อย
โดยคุณนบนภาออกด้วงหรือว่าคุณปูอายุสี่สิบสองปี
เจ้าของขนมแบรนด์แม่จิตเล่าให้ฟังบอกว่า
เปี๊ยะไส้ถั่วเหลืองที่กำลังทำให้ดู

คือหวานอร่อยกำลังดีเป็นสูตรที่อากง
ถ่ายทอดให้รุ่นลูกนะครับเป็นมรดก
นำมาประกอบเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัว
ถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น
จากอากงสู่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาสู่รุ่นลูกมาสู่รุ่นหลานเนี่ยนะฮะ
แล้วก็รุ่นหลานก็คือคุณปูที่ยังสืบทอดอยู่
คุณปูบอกว่าขนมเปี๊ยะที่อบเสร็จแล้วก็บรรจุใส่ถุงแล้วฮะ
แล้วก็นำเรียงใส่ถังฝาแดง
ใส่ถังฝาแดงเหมือนเป็นเอกลักษณ์นะคุณขนมของจีนนะฮะ

นำไปฝากขายตามร้านขายของชำขายของที่ลึก
ร้านขายปลีกขายส่งอะไรต่างนะฮะ
ก็ถ้าเป็นชิ้นคือชิ้นละห้าบาทนะครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่จึงเรียกว่าขนมเปี๊ยะฝาแดงจนเป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะ
คุณปูบอกว่านอกจากแป้งแล้วก็ไส้

เคล็ดลับของการทำขนมเปี๊ยะให้อร่อยยิ่งกว่านั้นก็คือ
การใช้ถาดที่ทำจากเหล็กในการอบขนมครับ

ถาดเหล็กมีคุณสมบัติดูดทรัพย์และกระจายความร้อนได้ดี
มันสุกทั้งบนทั้งข้างทั้งล่างทั้งหน้าทั้งหลังทั้งอะไรครบเลย
ทำให้มันอร่อยขนมสุกอย่างทั่วถึงนะครับ
อกจากนี้เวลาที่ถาดเหล็กคลายความร้อนเนี่ย
จะช่วยทำให้ไส้ขนมมันแห้งสนิทด้วย
เป็นการถนอมอาหารให้สามารถเก็บไว้ได้นาน
ที่ร้านยืนยันไม่ใส่สารกันบูด
นอกจากนี้นี่คุณชอบไหมฮะ

ถั่วเคลือบถั่วกรอบแก้วเนี่ยนะฮะนี่ครับ
คุณปูบอกว่าใช้ถั่วลิสงจีนขนาดใหญ่เอามาทำ
สูตรและกรรมวิธีตามแบบฉบับของคุณปู่
ถึงได้เคลือบได้อร่อยหอมหวานมันกินเม็ดเดียวพอไหม
ไม่พอค่ะจะหมดกระปุกอะอันนี้เมื่อกี้ก็อะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะคุกกี้สิงคโปร์
เออนะฮะมีหลากหลายนะให้ได้ซื้อกันนะครับ
อกจากนี้นะฮะย้อนไปถึงขนมเปี๊ยะซะหน่อย
ก็จะมีหลายไส้ด้วยไส้ฟักไส้ถั่วเหลืองแบบเค็ม
แล้วก็มีกะหรี่ปั๊บด้วยมีถั่วทอด
คุกกี้สิงคโปร์คุกกี้ไส้สับปะรดนะครับ
ซึ่งการผลิตก็จะมีการจ้างงานนะคุณนะ
จ้างงานกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ว่างงานในชุมชน
ให้มาเป็นลูกมือถือว่าเป็นการสร้างงาน
สร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยนะครับ

จะวางขายตามร้านขายของชำกว่า สิบ จังหวัด
ไม่ว่าจะเป็นที่ราชบุรีคุณก็จะเจอนะฮะ
ขนมของแม่จิตเพชรชบุรีคุณก็จะเจอ
นครสวรรค์คุณก็ได้เจอนะฮะ
ดังนั้นซื้อได้เกือบหลายจังหวัดเลยนะครับ
ชิมกันได้ถ้าต้นตำรับจริงอยู่ที่ร้านแม่จิต
ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ

เพราะว่าถือว่าเป็นการช่วยให้ชุมชนมีงานทำมีรายได้ด้วยนะฮะ
นี่ถ้าเกิดมาตั้งอยู่ใกล้นี่เผลอแป๊บเดียวหมดแน่นอนนะคะ